อยากรู้เรื่องนี้เพราะว่าผู้หญิงหลายคนบอกว่าเวลาฉันอยู่คอนโด
ฉันจะกลัวไหมถ้าเกิดวันหนึ่งมีแบบว่าช่างซ่อมบำรุงของทางคอนโดเองหรืออะไร
อย่างนี้ขึ้นมาบนห้องแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่มันก็
ใหญ่โตขึ้นมาปรากฏว่ายังไงพี่หนุ่ม ครับก็คือเรื่องนี้เนี่ยนะ มีช่างคอนโดคนหนึ่งเนี่ยนะ
คือเขาพยายามจะไปล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงคนหนึ่งคือเรื่องทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้น
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะคือตัวเธอเองเนี่ย เหมือนแบบ ลืมคีย์การ์ดเอาไว้ในห้อง
แล้วก็เดินขึ้นไปบนห้องปรากฏว่าไปพยายามจะเข้าห้องไม่ได้ก็เลยไปเรียกช่างมา

น้ำเวลาพี่พูดน้องต้องมีภาพประกอบนะลูก

เนี่ยที่พูดไปมันแห้ง

เห็นไหมนามสมมุติเนี่ยชื่อน้ำเหมือนกันเห็นไหมนามสมมุตินะ
นี่คือเฟียสเห็นไหมแล้วเฟียสยืนนะมันต่อย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเสร็จปุ๊บก็เดินตามกันออกไป
หลังจากนั้นเฟียสก็เดินตามไปถึงห้อง
เนี่ยนะฮะออกมาปุ๊บเฟียสเดินตามไปนะ

เออนี่ชีวิตมีความสุขเหลือเกิน

แล้วก็ไปยืนโอบซะหน่อยโอบซะหน่อย

หลังจากนั้นน้ำก็พยายามกดโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา

พอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนกับโบกไม้โบกมือ
เนี่ยพยายามดึงเข้าไปเห็นไหม ดึงตัวเข้าไปปรากฏสักพักหนึ่งครับเพื่อนของน้ำ
ซึ่งเป็นผู้ชายเขาเดินขึ้นมาตามหาค่ะเขาก็เดินตามไปถึงห้องจนกระทั่งไปเจอ
นะครับ ปรากฏว่าในเฟียสเนี่ย ก็เลยเดินออกมาจากห้องพอดีแล้วมาจ้าเอกัน
เนี่ยนะฮะอ่านี่เขาชี้เลยห้องนี้นะนี่คือเพื่อนของน้ำเอาออกมาพอดีนี่เห็นไหม
บอกเฮ้ยมึงยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จปุ๊บเฟียสก็ลงไป
เรื่องมันเหมือนไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกไหม ปรากฏหลังจากนั้นพี่สาวของน้ำครับ ค่ะ
ชื่อว่าสุนันทา ไปพบกับทางร้อยตำรวจเอกโกวิทศรีนินทานะครับ
เป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่ที่บางบัวทอง เอาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
แต่เนี่ยแหละฮะ ที่นางสาวน้ำนามสมมุติเนี่ย จะถูกชายคนนี้คือเฟียสเนี่ยนะฮะ
ละเมิดพยายามลากเข้าไปในห้องเอาไปแจ้งความครับบอกว่าต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ
เพราะว่าช่างคนนี้เนี่ยนะครับพยายามที่จะไปเหมือนกับไปดึงน้องสาวเขาเนี่ย
เข้าไปในห้องแล้วไปล่วงละเมิด เนี่ยนะฮะปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยนะ
ทางทีมข่าวเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ กับทางฝั่งของเนี่ยชายคนนี้คือเฟียส ในเฟียส
ไปถามเฟียสบอกเฟียสทำอย่างนั้นจริงใช่ไหมเฟียสอย่างนู้นอย่างนี้จริงไหมเฟียสบอกใช่ครับ
ผมเป็นคนพาขึ้นไปเองเพราะว่าทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาลืมกุญแจห้องไว้ก็คือเป็นคีย์การ์ด
ผมก็ไปถึงแต่ผมบอกตรงนะผมก็ไม่เข้าใจว่าผมยังงงอยู่เขามาแจ้งความผมเรื่องอะไร
เพราะจริงแล้วเนี่ยผมกับเขาเนี่ยก็มีสัมพันธ์กันอยู่
เอา เอา ก็เหมือนกับเมื่อวานที่เล่าอะ
ทีนี้ปรากฏอะทีนี้มันยังไม่จบ พอหลังจากนั้นทีมข่าวก็งงนะฮะก็เลยไปถามทางฝั่งของฝ่ายหญิงบ้าง
บอกเอ๊ะเรื่องมันคืออะไรฝ่ายหญิงบอกว่ายอมรับว่าจริง
ว่าฉันน่ะเคยครั้งนึงเนี่ยนะในเฟียสเนี่ยเคยเข้าไปในห้อง
ทั้งที่ตอนนั้นน่ะพี่สาวนี่ก็อยู่ด้วยนะแต่อยู่คนละห้องกัน
แล้วในเฟียสเนี่ยก็เหมือนกับพยายามไปแบบลวนลามจนกระทั่งแบบไปล่วงละเมิดทางเพศเธอได้หนึ่งครั้ง
ตัวเธอเองเนี่ยไม่เอาเรื่องครั้งแรกก็เห็นว่าในเฟียสเนี่ยเป็นคนที่อัธยาศัยดี
แล้วก็เลยมีการพูดคุยกันมาสักพักหนึ่ง จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยอืม
เมียในเฟียสเนี่ยโทรศัพท์มาหาหรือส่งข้อความมาหาแล้วตัวผู้หญิงคนนี้ผู้เสียหายเนี่ยเขาจับได้น้ำเนี่ยจับได้
ก็เลยขอเลิกกับเฟียส ปรากฏเฟียสเนี่ยก็ไม่ยอมก็เนี่ยก็ยังตามมาตอแยแล้วพยายามจะลากเข้าห้องอีกเขาก็ไม่ยอมไงคราวนี้
แล้วใครจะผิดล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เฟียสผิดอยู่แล้วอย่างเงี้ย
เพราะเฟียสเหมือนจะไปพาเขาเข้าห้องอีกไงเพราะเขาไม่ยุ่งด้วยแล้วเพราะเขาจับได้ว่ามีเมียแล้วไง
แต่ที่มันพีคกว่านั้นเฟียสให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยบอกว่าผมไม่เข้าใจว่าพี่สาวเนี่ยเขาจะมาแจ้งความจับผมทำไม เพราะ
เพราะจริงก็เอาตรงผมก็ได้ทั้งพี่ทั้งน้อง
โอ้นี่ไง ไปกันใหญ่เลยทีเดียว
เนี่ย คือเรื่องมันก็เลยงงไปกันใหญ่เลยคราวนี้ หลังจากนั้นเมียของเฟียสปรากฏตัวขึ้น
มีคนที่สามอีก เฟีย สหล่อไหมเธอ เมียของ เฟียสปรากฏตัว ขึ้นแล้วเมียของเฟียสบอกเลยบอกว่าไอ้เฟียสมันเลวมันทำอย่างนี้ได้ยังไงอันนี้ อันนี้เมียเขาเลย
จับได้มาครั้งหนึ่งแล้วว่าเฟียสเนี่ยเคยไปมีอะไรแล้วไปคบหากับผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายคือน้ำคนนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เฟียสมันคนไม่ดีไม่ถูกต้องทำอย่างนี้ไม่ดีเลยแต่ให้อภัย

ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยข่าวมันเป็นแบบนี้ที่ผมไม่ได้ไปพูดอะไรที่มันนอกเหนือจากข้อเท็จจริงเลยนะ
เหมือนเมื่อวานที่ตำรวจปลอมที่เล่นเล่นแชท แว็บแอปแอปหาคู่แล้วเจอกันจำได้ไหม
สรุปเราอยู่บ้านเขาสามวันกลับมาบ้านไปอีกครั้งหนึ่งก็มาแจ้งความว่าโดนข่มขืนอะ
วันนี้ก็ผมก็ได้มีโอกาสอ่านแล้วก็ดูเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ก็เลยงงอยู่เหมือนกันว่าง คือคือเอาโอเคคือคือ งเนอะ
เพื่อความเป็นธรรมนะ ตัวน้องที่ถูกล่วงพยายามจะถูกล่วงละเมิดเนี่ย ค่ะ
เข้าใจน้องเพราะว่าตัวน้องเองเนี่ยก็ เขาเรียกอะไรอะ
จับได้ว่าเฟียสมีเมียอยู่แล้วก็พยายามเลิก แต่ตนเองอะ อืม
เข้าเข้าเข้าตึกไอ้เข้าห้องไม่ได้จริงๆก็ต้องไปตามเฟียสมานี่แหละ พอ
เฟียสขึ้นมาเฟียสน่าจะยังเหมือนกับไม่รู้ตัว
ก็ยังไปกอลอกกอติกไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย ความคุ้นเคย
เออแต่ผู้หญิงเขาเขาไม่เล่นด้วยแล้วไง เออ แล้วปรากฏก็เขาเลยเรียกเพื่อนชายขึ้นมา
เพื่อนฉันก็บอกเขาผิดสังเกตเขาก็เลยขึ้นมา แต่เข้าใจน้องน้ำได้สมมุติ
แต่ตัวพี่สาวเนี่ยไปแจ้งความแล้วบอกไม่จริงหรอกเขาไม่เชื่อหรอกว่า
เฟียสจะเป็นแฟนของน้อง เพราะเฟียสไปพูดว่าเขาคบหากับน้อง
ไปพูดอย่างนี้ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย คือพี่สาวบอกไปพูดอย่างนี้ได้ไงว่าเป็นแฟนของน้องอืมเข้าใจค่ะ
เฟียสพูดอย่างนี้ได้ยังไง เฟียสแซ่บกว่าบอกว่าไงนะ อะไรนะบอกว่าไม่ใช่ผม
เอาเอาตรงนะก็ทั้งพี่ทั้งน้องนั่นแหละครับ มันเฟียสจริงนะแม่เนาะ
ก็เนี่ย เออแต่เมียแต่เมียเฟียสบอกว่านี่ ชื่อเฟียสจริงๆเธอ
รู้จักสาวสิบแปดมาสองสามเดือนเห็นไหมขึ้นมาหาที่ห้องตามปกติ
เคยมีอะไรกันแล้วยอมรับผมเจ้าชู้ครับ โอ้ นี่เฟียสนะ ไหนเฟียส
มึงนี่เฟียสจริงจริง เห็นไหม ก็ไม่รู้ยังไงผมก็ไม่รู้ยังไงเนี่ย
เราไม่รู้สรุปออกมาจะยังไงกันเนี่ย เอามีเสียงเฟียสมาค่ะ ฟัง
จริงแล้วผมก็สารภาพว่าผมเคยมีอะไรกับน้องเขาผมก็เลยมาสารภาพกับแฟนผม
เพราะแฟนผมเคยจับได้มารอบนึง รอบนี้พอมันมีคดีความ อืม

วันนั้นก็หวัง ว่าจะทำจริงๆ แต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเรื่อง อืม อืม
คือเขาบอกว่าแฟนเขามาผมก็เลยต้องลง พอแฟนเขามาก็จังหวะออกมาก่อนแล้วก็เจอกัน อืม
ขึ้นห้องเขาเป็นเรื่องปกติให้อาหารปลาอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขาไม่อยู่ผมก็เข้าห้องเขาปกติอยู่แล้วใช่
แต่ว่า ต้องออกมายืนยันความบริสุทธิ์ของแฟนว่า เขาเคยคุยกันมา
เคยได้เสียกันมาไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวลง ค่ะ
ว่าไม่ได้เป็นแฟนกันมาเป็นอ้างแล้วก็หลบหนีไม่เป็นจริงเลยค่ะ
เอาใบสมรสมาให้ดู เอาทะเบียนสมรสมาทำไมเหรอ ว่าเขาเป็นเมีย เอาว่าเขา

ละครเนี่ยจริงนะ
แล้วละครจะสร้างกันทำไมวะชีวิตจริงแซ่บกว่าละครอีก
แต่เมียนี่เมียด่าเฟียสนะบอกเฟียสมันทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
มันไม่ดีเลยทำอย่างนี้แต่ให้อภัย

ชอบแต่มันเรื่องมันพวกนี้มันเยอะอะ
ยอมรับผมเจ้าชู้พี่หนุ่มเห็นใจเขารู้ไหมล่ะ

คือถ้าผู้หญิงเขาเลิกแล้วคุณก็ต้องปล่อยเขาไป
หรือไม่รู้สถานะตัวเองหรือความคุ้นเคย
เพราะผู้ชายก็ออกมายืนยันเห็นไหมว่า

ที่ลักษณะของเฟียสตั้งแต่ขึ้นลิฟต์มาเนี่ย

ผู้หญิงก็ไม่ได้รังเกียจถ้าสมมุติเรารำคาญ

ก็ดูเล่นกันอะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหัวเฟียสนะดู

ฉันว่าเป็นไปได้มั้งงอนกันแล้วง้อกันอะ

แล้วผู้หญิงพยายามจะล้างตัวออกมาคุณดูก่อนนะ
อ๋ออันนี้ก็โอเคก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงเออผู้หญิงไม่

ดึงมาเออมันดึงเขาจริง อีเฟียสดึงเขาจริงๆอีเฟียสดึงเขาจริง ผู้หญิงเขาไม่เข้า ใช่ผู้หญิงเขาไม่ยอมเข้าไป

แต่ฟิตพยายามจะดึงเข้าไป คือเขาไม่เอา
เพราะผู้หญิงเขาไม่สมยอมไง แต่ถ้าสมมติ on the way ตอนที่เดินลงมาจากลิฟต์เขาต้องยอมรับเหมือนเหมือนกับ

เขาไม่เขาไม่คุยด้วยไง ผู้หญิงเขาไม่คุยด้วย เขานิ่งผู้หญิง

อย่างเงี้ยอืมเออแต่ที่มันหนักคือฟิป

นั่นแหละมันโป๊ะตรงมันอายไงเธอ
แต่ตอนแรกผู้หญิงคนนี้เขากะจะคบเฟียสนะ

ไม่น้องผู้หญิงเขามีอธิบายอยู่

เขาจะพบกับเฟียสเลยเพราะเขาไม่รู้ว่าเฟียสมีเมีย

เขาก็เลยไม่เอาเรื่องเพราะว่าเออเห็นว่าเฟียสอะ

แล้วเหมือนกับจะคบหากันนั่นแหละไปไกล
แต่พอรู้ว่ามีเมียปุ๊บเขาเลิกเลย
พอเขาเลิกเสร็จปุ๊บเฟียสก็พยายามดึงเขาเข้าห้อง

โอ้โหอันนี้งงไปกันใหญ่จริง

ไม่ละครส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้บางทีก็เอาพล็อตเรื่อง

แล้วก็เขียนเพิ่มเติมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้แบบอะไรไม่ได้
ไปเข้าข้างไอ้เฟียสนะไอ้เฟียสทำไม่ถูกเรื่องเนี้ย

เอาจริงหนึ่งก็คือคุณแต่งงานคุณมีลูกมีภรรยาแล้ว
การที่คุณไปนอกใจมีคนอื่นมันก็คือสิ่งที่มันไม่ดีอยู่แล้วมันก็ผิดอยู่แล้วส่วน

โอเคแล้วจบตรงไหม ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา